บอกว่าเจ้าสาวคนนี้โอ้โหสายโหดสายห้าวจริง

เอาจริงกับพวกที่มาทะเลาะกัน

จัดคอนเสิร์ตในงานแต่งงานให้ชาวบ้านสนุกสนานกัน
พวกนี้มาตีกันหน้าเวทีต้องเอาให้เข็ด
คุณผู้ชมดูตอนที่เจ้าสาวหยิบไมค์ประกาศกล้าวอยู่บนเวทีนะครับ
แล้วคนอื่น เขาก็ เลิก สนุก กัน คุณ ดูด้วยว่า งานอันนี้มัน คืองาน อะไร มันคืองานแต่ง แล้วถามกูด้วยว่ากูแต่งเพื่ออะไร กูแต่งเพื่อปู่กู กูว่าคลิปนี้ ดังกูว่าน้ำ คลิปนี้ดัง แน่นอนแล้วกูจ้างวงดนตรีมา มึงถามกูไหมว่ากูจ้างมาเท่าไหร่ กูจ้างมาแพง จับมันมาเลยค่ะ บอกเลยให้มัน

คุณผู้ชมเข้าใจไหมฮะว่าเจ้าสาวรายนี้ถึงกับของขึ้นเลย
ถึงกับโมโหเลยเพราะว่ามีคนมาทะเลาะวิวาดกันหน้าเวทีแบบนี้
เจ้าสาวก็คือนางสาววนิดาศรีเบ้าหรือว่าคุณอ้ำนะ
อายุแค่ยี่สิบสองเองอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามหมู่สามตำบลกุฎขอนแก่นนะครับ
ก็อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นทีมงานของเราทีมข่าวของเราก็เลยเดินทาง
ไปพบกับเจ้าสาวคนนี้ที่ในโลกโซเชียลบอกว่าโอ้โหเจ้าสาวดุเจ้าสาวห้าว
เจ้าสาวสายโหด แต่จริงเธอไม่โหดนะ นี่นี่แล้วอยู่

ใช่เพราะว่าผูกข้อไม้ข้อมือกันใช่ไหมมีสายสินเต็มข้อมือเลย
เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับเล่าให้ฟังแบบนี้นี่จ้ะ
คืนแต่งงาน สิบสี่ พฤศจิกายนจ้ะฉันกับสามีตั้งใจที่จะ แต่งงาน กันแล้วทีนี้มันต้อ
เพื่อให้คุณปู่ที่อายุมากแล้วได้เห็นงานของหลาน
ที่หลานเนี่ยเป็นฝั่งเป็นฝานะฮะช่วงเย็นเนี่ยเป็นงานเลี้ยงจ้าง

เพื่อมอบความสุขให้กับคนในหมู่บ้าน

จริงต้องเล่นไปสักประมาณสามชั่วโมงครึ่ง

มีน้องเดินมาบอกว่าวัยรุ่นในงานจะต่อย

อีกแค่ครึ่งชั่วโมงจะเลิก ชั่วโมงจะเลิกแล้ว

ค่ะนะฮะทีนี้เธอก็เลยเห็นว่ามันเริ่มมีความวุ่นวายกันแล้ว
และคนที่มีเรื่องมีราวกับพ่อแล้วก็ญาติของเธอ
ก็คือนายซัดดำก็เป็นคนในหมู่บ้าน

ดูสิต่อยมาที่พ่อเธอพ่อเธอหลบทันฮะ
ทุกคนก็เลยไปช่วยพาพ่อของเธอออกมา
หลังจากนั้นเธอก็ขึ้นเวทีเลย
เอาไปตามจับหน่อยสิคนก่อเรื่องอย่างนู้นอย่างนี้นะ
มาพังงานแบบนี้มีปัญญาจ่ายไหม
เพราะว่าเธอติดป้ายไว้คุณผู้ชมเธอติดป้ายไว้เลย
มีป้ายด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูข้อความตัวเบอร์เรอเลยนะคุณผู้ชม
ติดป้ายไว้เตือนตั้งแต่ก่อนจัดงานแล้ว
บอกว่าไม่มีตังค์อย่าห้าว
ใครที่มาทะเลาะวิวาดกันในงานเราใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
จะต้องถูกดำเนินคดีทุกคนและรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด

ก็เลยบอกว่าเอ้าพวกเราไปจับมาสิคนที่ทำลายงานเนี่ย
และหลังจากนั้นจับกลุ่มได้ว่าเป็นนายซัดดำใช่ไหม

ก็เลยจะต้องมีการไปทวงไอ้ค่ารับผิดชอบแสนหนึ่ง
ที่ฝั่งเจ้าสาวเนี่ยเขาเรียกร้องไว้กับฝั่งบ้านนู้นบ้านของนายซัดดำ

ทีนี้เจ้าบ่าวว่ายังไงเจ้าบ่าวบอกว่าก็ฝากถึงสังคมว่า
คนที่จะมางานควรให้เกียรติเจ้าภาพหน่อยนะครับ

ก็เนี่ยเจ้าบ่าวจ่องๆนิดนึงแล้วก็เลยถามไงว่า
ว่าไงเนี่ยมีเมียโหดรู้สึกยังไงบ้าง
เขาบอกว่าอ๋อผมเฉยครับมันเป็นปกติอยู่แล้วครับ

เมียผมเขาโหดเป็นปกติอยู่แล้วครับ นะฮะ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้กลายเป็นไปแจ้งความกันไว้แล้วนะ
และมีการพูดคุยไก่เกลี่ยกับบ้านของนายซัดดำ
เพราะว่าตัวเจ้าสาวบอกว่าจ่ายเงินมา
เพราะคุณทำลายงานแต่งคุณทำให้คอนเสิร์ตเล่นไม่จบ

แปดหมื่นห้า ตอนแรกเรียก แปดหมื่นห้าพัน ตอนแรกเรียกแสนแหละ

ถ้าเขายอมรับและยอมจ่ายจะลดให้อีกเหลือห้าหมื่น

บ้านนู้นเขาบอกว่าถูกบ้านของเจ้าสาวรุมสกรรมก่อน

ใช่ฮะเพราะว่าทีมข่าวของเราก็ต้องฟังความอีกข้างหนึ่งนะฮะ
เราไปที่บ้านไคร่นุ่นที่ตำบลกุฎขอนแก่น

ก็พื้นที่บ้านเดียวกับเจ้าสาวคนเมื่อกี้แหละครับ
ก็เป็นบ้านของนายซัดดำหรือว่านายพงศิษย์จันลายุยี่สิบสี่ปี
ที่เขาได้ชื่อว่าซัดดำเพราะเขาตัวใหญ่
แล้วก็ผิวคล้ำตั้งแต่เด็กคนก็เลยเรียกเขาซัดดำซัดดำแบบนี้นะครับ
นายซัดดำเมื่อกี้เปิดเสื้อให้ผู้สิทธิ์ข่าวดู
บอกว่าผมนี่แหละโดนรุมผมโดนลากไปรุมเลย
ตอนนั้นผมเมาจนแทบไม่มีแรงสู้ใครได้เลย
ผมไม่ได้ไปหาเรื่องเขาผมยอมรับว่าผมเมา
ผมโดนลากไปรุมแบบนี้ดูสิฮะ
นี่แขนต้นคอใบหน้าของผมเนี่ยโอ้โหรอยฟกช้ำเต็มไปหมดเลย
และผมยืนยันนะผมแค่ไปเต้นกับพี่น้อง
แค่ไปเต้นกับชาวบ้านผมเมามาจากบ้านแหละ

ใช่ไหมเพราะเป็นคนในชุมชนเดียวกันผมก็ไป
แต่ปรากฏว่าผมถูกรุมทำร้ายจนสลบสลบ
น้องชายของผมที่ไปช่วยก็ถูกดึงเสื้อขาด
นี่เสื้อตัวนี้ของน้องชายของผม
ก็ถูกบ้านเจ้าสาวเขารุมเหมือนกันเสื้อขาดหมดเลย
ยืนยันครับว่าพวกผมไม่ไปสร้างความวุ่นวายในงาน
ส่วนเงินที่เรียกมา แปดหมื่นห้าพัน เป็นค่าวงดนตรีเนี่ย
ไม่มีให้หรอกถ้าผิดจริงผมยอมติดคุกครับ
ทำไมซัดดำดูพูดคนละอย่างกับ ทางเจ้า สาวเลยอะ มีแต่นอกของหัวหน้าที่เห็น
ฟังความเขาหน่อยฟังซัดดำหน่อยฮะ
พอแต่ออกมาแล้วก็มาถืกเขาตีอีก
ตีแล้วสลบแล้วเขาก็ลากผมไปตี

ไปในงานเขาไปวุ่นวายในงานเขาทั้งนั่งที่เถือกทางเจ้าภาพอะ
ได้แค่คุ้มหัวอยู่ซื่อเลยครับ

ครับ ก็คือสลบอยู่ในในงานบ่ครับ ทืบพร้อม ครับ

ส่วนพ่อแม่ของนายซัดดำขอความเป็นธรรมเหมือนกัน

ธรรมดาลูกชายเป็นคนทำมาหากินนะแต่ถ้าเมาเขาจะอยู่บ้าน
แต่วันนั้นเขาได้ยินเสียงเพลงเขาก็เลยไปที่นั่นนะครับ
ก็ไปเดินชนข้าวของแม่ค้าในงานล้ม
แล้วก็ท้าตีลูกชายแม่ค้าแต่ลูกชายแม่ค้ากับแม่ค้า
เขาไม่เอาเรื่องเพราะรู้ว่าเมานะฮะจากนั้นลูกชายก็เดินไปเต้นหน้าเวที
ชูไม้ชูมือตามจังหวะเพลงคาราบาล
แต่คิดว่าเจ้าภาพคงเข้าใจผิดโดยเฉพาะพ่อของเจ้าสาว
คิดว่าลูกชายไปชูนิ้วกลางด่า

มีปากเสียงกันขึ้นแล้วก็รุมทำร้ายนายซัดดำ
แล้วก็น้องนายสดำก็เข้าไปช่วยแต่เรื่องนี้
ทางฝั่งเจ้าสาวเขาก็ไอ้นี่มาเหมือนกันเขาก็แย้งมาเหมือนกัน
บอกว่าพ่อแม่นายซัดดำจะรู้ได้ไงเพราะว่าไม่ได้ไปอยู่ที่งานด้วย
ไม่ใช่เหรอ อ๋อแล้วก็เมื่อกี้แม่แม่ของซัดดำอะ
คือก็เหมือนกับยกนิ้วอะทำเต้นอะเต้นแล้วก็ทำมือให้ดูว่าแบบ
บางทีแบบพอเต้นไปด้วยแล้วก็จะแบบจะยกนิ้ว
ชี้อย่างนี้ค่ะมองไกลมันอาจจะแบบเหมือนกับแบบนิ้วกลางอย่างนี้เหรอ
นะครับแล้วก็ครอบครัวของซัดดำเขาบอก
ก็ไปคุยนะไปคุยกับชาวบ้านที่ไปเที่ยวงานเนี่ย
ชาวบ้านบางคนก็บอกแบบนี้บอกว่า นายซัดดำเนี่ย
เขาก็ไปยืนเต้นแค่นั้นไปยืนเต้นแค่นั้นนะครับ
อาจจะถูกเข้าใจผิดนะฮะไอ้เรื่องของ ชูนิ้วชูอะไรเนี่ยนะฮะ
เออนะครับ ทีนี้ทางบ้านฝั่งซัดดำเขาบอกว่า
หากเจ้าภาพมีหลักฐานมีกล้องวงจรปิดเอามาเปิดให้ดูหน่อย
ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงถ้าฝั่งลูกชายตนผิดจริง
ก็ให้ตำรวจดำเนินคดีแต่ค่าปรับ แปดหมื่นห้าพัน อะไรเนี่ย
ที่เขาเรียกร้องกันมาเป็นค่าวงดนตรีไปทำความเสียหายให้งานเขาเนี่ย
คงไม่มีให้นะครับเพราะแค่เงินจะพาลูกชายไปหาหมอ
แล้วก็เอาหลักฐานเข้าแจ้งความกับเจ้าภาพก็ไม่มีเหมือนกัน
ลูกชายก็ต้องทนเจ็บอะไรแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลก็บอกว่าอาจจะต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของข้อกฎหมายไป
เราฟังความสองด้านให้แล้วนะ ที่เหลือก็แล้วแต่หลักฐานที่แต่ละฝ่ายจะหามานะครับใช่ค่ะ
คุณสืบสกุลอีกหน่อยเต้นนะทำท่าอย่างนี้ทำตามดิฉัน
แล้วก็เต้น อ๋อต้องกอดอกใช่ไหมจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องยกนิ้วยกนิ้วยกนิ้วแบบนี้ ให้ผมเต้นเรียบร้อยเนี่ย
ไม่ชูมือชูไม้ถ้าผมยกผมก็ยกแค่นี้ เล็กเล็กพอ